หลังจากที่กรกตเปิดเผยคะแนนรวมของทุกภาคการเมืองที่ได้รับในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ
แล้วก็มีการเปิดเผยผู้ได้รับชัยชนะในเขตเลือกตั้งแต่ละเขตไปก่อนหน้านี้
ทำให้ทั้งสองพักการเมืองที่เป็นคั่วใหญ่ในการจัดตั้งรัฐบาลทั้งเพื่อไทยและพลังประชารัฐ
วันนี้มีความเคลื่อนไหวทั้งสองพรรคนะครับ ติดตามจากรายงานครับ ตัวผมเองนะส่วนตัวนะผมก็ให้ความสำคัญกับความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนในการตัดสินใจ
มันอยู่ที่สถานการณ์ครับ อยู่ที่สถานการณ์ว่ากติกานี้ควรใช้เมื่อไหร่ กติกานี้ควรงดใช้เมื่อไหร่
ข้อบังคับการประชุมเขาก็ งดใช้ หรือยกเว้นใช้ และหรือรัฐธรรมนูญในบางครั้งก็มีการแก้ไขได้นะน้องนะ
กลายเป็นอีกหนึ่งพรรคที่กำลังถูกจับตามองว่าสุดท้ายแล้วประชาธิปัตย์ที่มีคะแนนรวมล่าสุดอยู่ที่ ห้าสิบสอง ที่นั่ง
จะตัดสินใจร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐหรือไม่
หลังมีกระแสข่าวว่าในขณะนี้มีความเห็นแตกออกเป็นสองฝ่าย
ฝ่ายแรกต้องการให้รักษาจุดยืนไม่สนับสนุนคสช.และไม่ร่วมงานกับพรรคการเมืองที่ทุจริต
ขณะที่อีกฝ่ายต้องการให้ร่วมงานกับพรรคพลังประชารัฐ วันนี้จึงได้เห็นความเคลื่อนไหวจากสมาชิกพรรคสายกปปสหลายสิบคน
พร้อมสรุปบทเรียนความพ่ายแพ้ของพรรคในครั้งนี้ว่าเกิดจากความผิดพลาดในการกำหนดท่าทีของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอย่างแท้จริง
ขณะที่อีกหนึ่งพรรคการเมืองอย่างภูมิใจไทย ซึ่งแฟนคลับลุงตู่ลงความเห็นว่าอย่างไรเสียก็พร้อมที่จะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี
ต้องออกมาชี้แจงผ่านเฟซบุ๊คของนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพัก
ยืนยันยังไม่ตัดสินใจใดทางการเมือง
จนกว่ากรกตจะประกาศรับรองผลอย่างเป็นทางการ
และขณะนี้ตัวเองเดินทางมาพักผ่อนยังต่างประเทศ
ขออย่าทึกทักหรือเขียนข้อมูลบิดเบือน

โดยครั้งนี้นายอนุทินออกอาการไม่พอใจผ่านแฮสแท็ก
เรื่องของบ้านเมืองไม่มีอะไรจะมากดดันผมได้
หากใครยังไม่พอใจเที่ยวหน้าก็ไม่ต้องเลือกพักภูมิใจไทย
เมื่อสมการตัวเลขที่ฝั่งพักเพื่อไทยและหกพักพันธมิตร
คาดการณ์ว่าอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบห้าเสียง
มาบัดนี้ลดลงเหลือเพียงสองร้อยสี่สิบห้าเสียง
จากผลคะแนนรวมอย่างไม่เป็นทางการ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์

หลังถูกหันไปให้พักเล็กอีกสิบสามพักการเมือง
สะท้อนถึงเสียงที่ปริ่มน้ำ
ซึ่งไม่แตกต่างอะไรกับซีกของพักพลังประชารัฐ
ที่ต้องพึ่งทุกคะแนนเสียงของทุกพักที่เหลือ
โดยเฉพาะพักประชาธิปัตย์และพักภูมิใจไทย

เราก็จะเอาตัวเลขทั้งหมดมาเป็นตัวประเมิน
แล้วก็เรายังให้ความเชื่อมั่นว่า

แล้วก็เชื่อมั่นว่าจะสามารถรวบรวมนะครับ
เสียงจนเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลได้นะครับ

เลขาธิการพักพลังประชารัฐยอมรับ
เวลานี้ทุกคะแนนเสียงล้วนมีความหมาย
เช่นเดียวกับนายสมศักดิ์เทพสุธินที่ระบุว่า

หากรีบร้อนเร่งรัดอาจจะเกิดผลเสียมากกว่าผลดี
บรรยากาศทางการเมืองจากนี้ไปจนถึงเก้าพฤษภาคม
ยังคงต้องวนเวียนอยู่กับการบวกลบตัวเลขสอสอ
ซึ่งอาจจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงจากอิทธิพลของใบเหลืองและใบแดง
ไม่ว่าฝ่ายไหนสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้
ก็จะมีเสถียรภาพทางการเมืองที่ง่อนแง่นไปไม่ตลอดรอดฟัง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน